สีแล้วนะ เตรียมไปผูกเลยคุณผู้ชมพี่มัมลาคอนิกนี่แหละค่ะ ผูกเลย
จะไม่ให้เรียกว่าเจ้าแม่แห่งดวงดีได้ยังไงคุณผู้ชมพี่มัมบอกไปแล้วนะคะ
ถูกลอตเตอรี่ค่ะสิบเอ็ดงวดติดกันไปเลย ฟังไม่ผิดสิบเอ็ดงวดจริงๆ ไม่ได้โม้นะ เนี่ย โอ้โหเออ เยอะ มากอะ
และแต่ละงวดเนี่ยพี่มัมก็จะมาโพสต์ให้ดูนะคะว่าเออแต่ละงวดเนี่ยรับทรัพย์ไปเท่าไหร่
พี่มัมจ๋าพี่มัมเปิดสำนักเลยจ้ะพี่มัมไม่ต้องรออะไรแล้วนะคะ
แล้วบอกเลยว่างวดนี้พี่มัมจะทำสถิติติดกันหรือเปล่าเป็นงวดที่สิบสองหรือไม่
และบันเทิงไทยรัฐจับตาดูให้ดีนะคะ

เอาลอตเตอรี่มาโชว์หราให้ดูแบบนี้เลยคุณผู้ชม
ไหนดูสิงวดนี้พี่มัมเขารักตัวไหนคุณผู้ชมดูซะก่อนนะคะ
โอ้นะของดีแบบนี้ นี่ไงนี่ไงนี่ไงใจเย็นเออนี่ไงมาแล้ว
ทำไมเจ็ดร้อย เรียกว่ามาเป็นปึกใหญ่ๆแบบนี้พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า
ซื้อแค่นี้แหละโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
แฮชแท็กลอตเตอรี่เชียงรายนิดนึงนะคะเมื่อกี้แอบเห็นนิดนึง
ใบเจ็ดร้อย เออมันใบละแปดสิบ แปดสิบถ้าห้าใบแปดห้าสี่สิบ เออ ห้าใบ ห้าใบ ซื้อเชียงราย ซื้อเชียงราย
ร้อยคุณผู้ชมค่ะ ที่ไหนมันก็ต้องราคาเดียวกันนะแม่
สงสัยไปไกลหรือเปล่า เออนะคะมาเป็นปึกใหญ่ ทั่วประเทศไทยนะ
เขาบอกพี่กัดด้วยนะคะเหมามาจากเมืองเจียงไฮนะเจ้า
แฟนคลับเห็นแบบนี้โอ้โหตาโตเลยค่ะแคปหน้าจอกันไปแล้วโอ้โหคุณ
พุ่งตรงไปยังลอตเตอรี่ใกล้บ้านเลยนะคะอยากเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเผื่อจะเฮงแบบพี่มัมค่ะ
เออลองเสี่ยงดูนะสักหน่อยเสี่ยงได้เสี่ยงไปอย่าลืมนะคะคำเตือนของพี่มัมนะจ๊ะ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

ค่ะสุดยอดนะคะแต่ว่าเลขเมื่อสักครู่ก็คือตรงในใจอยู่เหมือนกันนะคะ
เล็งไว้แล้วเขาเล็งเอาไว้แล้วแต่ที่เห็นพี่มัมเขาซื้อได้เยอะเนี่ยมันก็เป็นกำลังของเขาเพราะฉะนั้นเราเองสมมุติว่าเรามีน้